นี่ก็มีเหมือนกันแชร์กันว่อนโซเชียลเลยนะคะ

อันนี้เป็นงานประเพณีที่สิบสอง
งานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญด้วย
มันควรจะสืบสารประเพณีอันดีงามหรือเปล่า

ตะลุมบอลกันฝุ่นตลบอย่างที่เห็นเลยเนี่ยนะคะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพื่อนๆครับ

ลูกมีพ่อมีแม่กันทุกคน
ใครจะมีเรื่องกันออกไปตีหลัง

ส่วนใครที่จะสนุกกับผม

ใครอยากดูต่อใครอยากสนุกต่อ

มันไม่มีอะไรไม่ดีเลยมันเกิดจากคนสองคนแค่นั้นเอง
นไม่แมนไม่แมน
ละมุนมากนะคะแล้วก็คลิปนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยมาแชร์กันนะคะ
เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือตะลุมบอลกันนะคะ

ภายในงานนี้ก็มีการมาออกร้านสวนราชการจำหน่ายสินค้าที่ขาดไม่ได้
ก็แน่นอนว่าต้องมีการแสดงคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังด้วยนะคะและคืนวันที่เก้าธันวาคม
ซึ่งเป็นคิวแสดงของวงเฟรมแล้วก็พีเสดิร์ดเนี่ยวัยรุ่นมาเยอะเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่อำนาจเจริญพื้นที่ใกล้เคียงก็มามาร่วมชมคอนเสิร์ตกัน
แต่ดูคอนเสิร์ตได้ไม่นานเริ่มเหล่คนข้างเริ่มมีเรื่องกันนะคะ
วัยรุ่นไม่ทราบว่ามาจากฝ่ายไหนค่ะเขม่นกันเองเนี่ยนะคะ
แล้วก็เลยตีกัน มีการตะลุมบอลกันของกลุ่มที่พวกเยอะกว่าค่ะ
ทีนี้พอฝุ่นตลบแล้วไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตีกันเละเลยนะคะ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องนี่วิ่งหนีค่ะกลัวโดนลูกหลงทั้งเด็กทั้งผู้หญิงก็โดนลูกหลงกันไปหลายคน
จากนั้นทางเจ้าหน้าที่สหเขาเลยมาเข้าระงับเหตุควบคุมตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้หนึ่งคน
ตีกันยี่สิบสามสิบคนแต่ควบคุมตัวได้หนึ่งคนนะคะ
ซึ่งจากที่คลิปนี้แชร์ออกไปก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก
ส่วนใหญ่ก็แน่นอนค่ะก่นด่าพวกที่ก่อเหตุกันนะคะ
แหมงานประเพณี งานประจำปีค่ะก็กลายเป็นความวุ่นวายไปนะคะ
และนี่คอนเสิร์ตก็ต้องหยุดไปด้วย ต้องหยุดชะงักเลย